หลังจากช่วงนี้นะคะมีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็น
รวมทั้งบางกลุ่มนี้ออกมาถึงกับรณรงค์เลยนะคะ

อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้กัน
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ค่ะ ครับขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

เรื่องของคุณวัฒนา
มันไม่ยุ่งเท่ากับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นหรอกครับ
ถ้าไม่มีความชัดเจนว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เรื่องของคุณวัฒนานั้นก็ยังมีการตั้งคำถามว่า
เอาพักการเมืองอีกซีกหนึ่งเขาก็แสดงความเห็นเรื่อง
ไม่รับร่างรัฐมนูลเหมือนกันแสดงความเห็นต่างเหมือนกัน
ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไร
ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ พรบ ประชามติ
รับหรือไม่รับร่างรัฐมนูลเนี่ย ยังไม่ออกมา
นายกบอกว่าถ้าออกมา ทำไม่ได้หมด
ฉะนั้นต้องรอดูข้อเท็จจริงในเนื้อหาของพรบฉบับนี้ครับ
เพราะว่าเท่าที่ฟังตอนนี้ไม่ตรงกัน
นายกรัฐมนตรีนั่นเข้มที่สุดเลยบอกว่าทำไม่ได้หมด
ใส่เสื้อรับหรือไม่รับก็ไม่ได้
ไปแสดงความเห็นว่าไม่รับรัฐมนูลฉบับนี้ก็ไม่ได้
นี่ความเห็นนายกนะฮะเข้มเลย
แต่พอฟังความเห็นของรองนายกฝ่ายความมั่นคง พลเอกประวิตร
พลเอกประวิทย์นั่นบางลงมาหน่อยก็คือบอกว่า
เช่น ถามว่านักวิชาการที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ไม่รับร่างรัฐมนูลไม่เห็นด้วยท่านว่ายังไง
ท่านตอบในธรรมนองว่า เป็นสิทธิที่จะทำได้
แต่ว่าอย่าไปลนรงค์
เอาถามว่าใส่เสื้อ รับหรือไม่รับรัฐมนูลได้ไหม
ท่านตอบว่าถ้าเจอก็ถูกถอดออก
บางลงมาหน่อยเจอก็ถูกถอดออกแต่ของนายก ผิดเลย
มาอีกคนนึงรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
รองวิษณุเครืองาม รองวิษณุเครืองามนั้น
พูดชัดเลยครับว่าการแสดงความคิดเห็นว่า
ร่างรัฐมนูลฉบับนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร
ทำได้ครับ ทำได้ แต่ว่าเอาไปรณรงค์ว่าอย่ารับนะ
ไม่ได้ แต่แสดงว่าถ้าแสดงเหตุผลว่า
ร่างรัฐมนูลฉบับนี้ มีข้อไม่ดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนั้นทำได้ไม่ผิด
ที่ครูบาอาจารย์ออกโรงมานั้นไม่ผิด
ฉะนั้นจะเห็นเลยนะครับว่านี่สามคน อยู่ในรัฐบาลด้วยกัน
ความเห็นยังฟังดูแล้วเหมือนจะไปทางเดียวกัน
แต่ว่ามีความเข้มความอ่อนต่างกัน
กรกตนั้นไปใหญ่เลยครับ คุณสมชัยศรีสิทธิยากรบอกว่า
ออกความเห็นได้ แสดงความคิดเห็นได้
รณรงค์ได้ด้วยซ้ำไป ว่าจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูล
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้ามาตรการไม่ชัด
มันจะยุ่งมากเลยครับ ตอนนี้ก็ต้องดูว่า
หลังจากร่างพรบฉบับนี้ผ่านออกมาแล้วเนี่ย
ไปดูซิในเนื้อหาจริงอะไรทำอะไรได้ไม่ได้
แต่ว่าแน่นอนครับ การเขียนกฎหมายในลักษณะอย่างนี้
จะไปตอบคำถามทั้งหมดว่าอะไรได้อะไรไม่ได้
ไม่มีทางหรอกครับมันจะไปเขียนจดหมายไปเขียนกฎหมายยังไง
ที่จะที่จะระบุชัดอย่างนั้น
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้ชัดเจนก็คือว่า
หลังจากกฎหมายหรือพรบออกมาแล้ว
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องนั่งลงคุยกัน
แล้วก็หามาตรการร่วมกันวางบรรทัศน์เดียวกันว่า
อย่างนี้ทำได้อย่างนี้ทำไม่ได้
เรื่องนี้ทำได้เรื่องนี้ทำไม่ได้
ตั้งเป็นปัญหาตุ๊กตาขึ้นมาให้หมด
แล้วบอกอย่างนี้ทำได้อย่างนี้ทำไม่ได้
แล้วเชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาเลย
ผู้ว่าตำรวจในต่างจังหวัดเจ้าหน้าที่ทหาร ฝ่ายกรกต.
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเอามาให้หมด
แล้วจะได้เข้าใจตรงกันว่าอ้ออย่างนี้ทำไปไม่มีปัญหา
อย่างนี้ทำไม่ได้ผิดกฎหมาย
บรรทัศน์นี้ต้องอันเดียวกันนะครับ
ลองนึกดูสิครับถ้าสมมุติว่าบางจังหวัดไปทำอย่างนี้
แล้วตำรวจไปจับเจ้าหน้าที่ไปจับว่าทำไม่ได้
แต่อีกต่างบางจังหวัดทำเหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่ถูกจับแล้วมันจะยังไงล่ะครับ
ความโกลหนจะเกิดขึ้นมากในช่วงที่ก่อนจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ฉะนั้น ข้อเสนอของผมก็คือว่า จะต้องมีมาตรการบรรทัดฐานเดียวกัน
แค่ไหนทำได้แค่ไหนทำไม่ได้เอาพรบออกมา
แล้วมาแกะออกมาดูว่าที่เขียนไว้อย่างนี้ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
มิฉะนั้นแล้วจะยุ่งยากจะวุ่นวายจะโกลาหล
จะมีการจับกลุ่มกันแล้วก็จะมีคนไม่กลัวการจับกลุ่ม
และจะมีคนต่อต้าน มีคนดื้อแพ่ง มีคนต่อสู้แบบอหิงสา
สภาพนั้นจะเกิดขึ้นมาอีกแน่นอนถ้า บรรทัดฐานไม่ชัดเจน
ก็ฝากความหวังไว้ครับว่าร่างพรบออกเสียงประชามติออกมาเมื่อไหร่
ตรงนี้ต้องชัดเจนคำว่ามีโทษจำคุกตั้งสิบปี
อะไรบ้างล่ะครับที่ถึงขั้นต้องลงโทษจำคุกสิบปี
อันนี้ก็ต้องเอาให้ชัด เอาให้ชัด
มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นผลพวงจากเรื่อง การลนรงค์
ความปลอดภัยในช่วงสงกราน สุดท้ายขึ้นมา
นายกรัฐมนตรีก็ไปพูด เรื่องของรถมอเตอร์ไซค์
ท่านพูดเรื่องรถเด็กแว้นก็คือมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ
ก็เป็นที่ทราบกันมาทุกปีว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เสียชีวิต
จากการเกิดอุบัติเหตุนั้นเนี่ย เกิดจากมอเตอร์ไซค์
แล้วจะทำยังไงครับ แล้วจะทำยังไงกับเรื่องนี้
ผมเสนอความเห็นไป บอกว่าการรณรงค์เฉพาะในช่วงเทศกาลนั้น
ไม่ได้ผลหรอก ถ้าเราไม่กวดขันมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์ในช่วงที่ภาวะปกติ
ถ้าในภาวะปกติเราปล่อยให้เขาขับยังไงก็ได้ย้อนสอนก็ได้
เลี้ยวขวาเลี้ยวได้ห้ามยูเทิร์นยูได้
ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้แล้วไปลนรงค์กวดขัน
เอาในช่วงเจ็ดวันห้าวันสิบวันไม่มีประโยชน์ไม่
ประโยชน์เพราะเขาเคยชินกับพฤติกรรมที่ว่าเขาทำอะไรก็ได้
แล้วยังไงนายกรัฐมนตรีพูด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์ บอกว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค
อยู่ในประเทศไทยประมาณยี่สิบล้านคน
ครึ่งหนึ่งไม่มีใบขับขี่อ้าว ก็แปลว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย
ไม่มีใบขับขี่ไม่รู้กฎเกณฑ์จราจรเลย
ไม่รู้ว่าเลยว่าไอ้ลูกศรแบบนี้คืออะไรเครื่องหมายแบบนี้คืออะไร
เครื่องหมายยูเทิร์นเป็นยังไงก็ดูไม่ออกเพราะไม่เคยไปสอบใบขับขี่
และไม่รู้เรื่องการขับขี่ แล้วเราปล่อยไว้ยังไงครับ
ให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งครึ่งหนึ่ง ไม่มีใบขับขี่
จริงแล้วเนี่ย การขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยควรจะกวดขันอบรมเอาใจใส่
ติวเข้มมากกว่ารถยนต์ด้วยซ้ำไปเพราะมันมีปัญหาเยอะ
แต่นี่ครึ่งหนึ่งไม่มีใบขับขี่ แล้วจะทำยังไง
แน่นอนนะรัฐมนตรีคมนาคมต้องสั่งกรมกรมการขนส่งทางบก
ว่าต่อไปนี้การทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเข้มขึ้น
ต้องอบรมต้องสอบข้อเขียนไม่รู้ล่ะทำยังไงก็ได้
ให้เขาตระหนักถึงระเบียบวินัยของการขับรถ ตรงนั้นแหละมันถึงจะช่วยได้
คำถามก็คือว่า แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ขับอยู่ตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ย
ไม่มีใบขับขี่ และจะทำยังไง
ในต่างจังหวัดเขาก็อ้างว่าขับอยู่ในทางแคบในท้องไล่ท้องนา
ไม่จำเป็นต้องมาทำใบขับขี่แต่ว่าสภาพอย่างนั้นเนี่ย
เอามาอ้างไม่ได้หรอกครับมิฉะนั้นเวลาสงกรานปีใหม่
ลอยกระทงก็ตายกันอย่างนี้อีก ทำยังไงถึงจะเอาคนที่
ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำใบขับขี่ให้หมด ทำยังไงถึงจะมีการตรวจเข้มกันทั้งปีว่า
มอเตอร์ไซค์ผ่านมาคันไหนผ่านมาไม่ว่าในกรุงเทพไม่ว่าต่างจังหวัด
ไม่ว่าในตำบลไม่ว่าในหมู่บ้าน ไม่มีใบขับขี่ ต้องมีใบขับขี่ถึงจะขับได้
ต้องเอากันถึงขนาดนั้น อันที่สองนายกรัฐมนตรีพูดเรื่องการปราบเด็กแว้น
นายกก็บ่นในทำนองที่ว่าทำไม
จ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลย เรื่องนี้ต้องเข้าใจ

เนี่ยไม่รู้หรอก คิดว่าการ

ง่ายเลยครับ เด็กแว้นเวลาเขาจะ

นัดกันหัวค่ำนะครับโน่นเขา
นัดกันตีสองตีสาม แล้วเว

ร้อยคันนะ

อยู่ไม่กี่คนหรอกครับ เอา

เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่มัน

หักเสียชีวิตมาแล้วนี่ครับ เอาไม่อยู่
ถ้าจะเอาอยู่ทำยังไงครับ ต้อง

กันลนรงค์กันมา และก็

ตำรวจมากันเป็นร้อย แล้วก็เอารถใหญ่
หญ่รถประเภทที่ขนขน

ถนนอย่างนั้นแหละถึงจะจับได้แต่

มาแล้วโรงพักไหนเป็น

นวนส่งฟ้องแล้วการสอบสวน

มีคนเดียวต้องสอบเด็กเป็นร้อย
นะครับ คดีเดียว

ส่งฟ้องตำรวจเหนื่อยยากสารพัด

ตำรวจเขาบอกว่าลบกับเด็กแว้น
เนี่ยมันเจอปัญหาเยอะมาก

บางทีก็สารเข้มหน่อยก็ยึดรถสารไม่เข้มก็ไม่ยึดพวกนี้ก็ไม่เกรงกลัว
สิ่งที่นายกตั้งคำถามก็คือว่า ทำไมตำรวจไม่เอาจริงเอาจัง
กับการปราบปรามเด็กแว้นให้มากกว่านี้คอยดูเถอะ ว่าหลังจากมีคำถามนายกแล้ว
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ครับ แก้ไขปัญหาต่อเนื่องและจริงจังไม่เฉพาะเป็นช่วงๆเฉพาะการรณรงค์
น่าจะแก้ปัญหาได้ดีที่สุด ค่ะขอบคุณคุณสุภาพค่ะ มันถึงจะแก้ได้ครับ ขอบคุณครับ